ภายในเรือนจำนราธิวาสได้แล้วนะครับ
ล่าสุดก็มีผู้ต้องขังชาย เก้า คนที่ยังต้องเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด
หากไม่มีไข้เพิ่มก็เตรียมที่จะส่งกลับเข้าเรือนจำในวันพรุ่งนี้นะครับ
โดยล่าสุดวันนี้ก็ได้มีการคัดแยกผู้ป่วยต้องสงสัยจำนวนกว่า สามสิบ คนเพื่อเฝ้าดูอาการภายในเรือนจำ
ส่วนผู้ป่วยต้องสงสัยที่มีอาการรุนแรง เก้า คน
ก็ยังคงอยู่ในความดูแลของแพทย์โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อย่างใกล้ชิด
คาดนะครับว่าหากพรุ่งนี้ไม่มีไข้สูง
ก็จะสามารถนำตัวส่งกลับเข้าเรือนจำได้ตามปกติ
ทั้งนี้ภายในเรือนจำนราธิวาสได้มีการคัดกรองผู้ติดเชื้อ
แยกออกไปกักขังต่างหากเพื่อป้องกันการระบาดเพิ่ม
หากการแพร่ระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่
เริ่มคลี่คลายกลับสู่สภาวะปกติแล้วนะครับ
หลังจากนี้กระทรวงสาธารณสุขก็เตรียมที่จะหารือ
กับผู้บัญชาการเรือนจำนราธิวาส
เพื่อเพิ่มมาตรการป้องกันแล้วก็รักษาที่มีระบบ
ตั้งแต่การคัดกรองโรคผู้ต้องขังรายใหม่
และการคัดกรองญาติที่เข้ามาเยี่ยมผู้ต้องขัง
รวมไปถึงการดูแลความสะอาดสุขอนามัยภายในเรือนจำ

เริ่มมาตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ทำให้มีผู้ต้องขังชายเสียชีวิตไปสองคน
และมีเจ้าหน้าที่เรือนจำและนักโทษชายติดเชื้อเป็นจำนวนกว่า สามร้อย คนนะครับ
ขณะที่ศาสตราจารย์นายแพทยงผู้วรวรรณ
ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านไวรัสวิทยา
คลินิกคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

กระจายอยู่ในทุกภูมิภาคและลดน้อยลงในภาคกลาง
โดยการแพร่ระบาดของโรคก็อยู่ในขั้นที่สามารถควบคุมได้
เม็กซิโกและสหรัฐอเมริกา

ปัจจุบันกลายเป็นไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาล
มักพบการแพร่ระบาดในช่วงฤดูหนาว
ส่วนสาเหตุที่มีการพบการแพร่เชื้อในเรือนจำนราธิวาส
เนื่องจากว่าเรือนจำเป็นสถานที่ที่มีความอับชื้น
รวมถึงมีผู้คนหนาแน่นแล้วก็มีผู้คนเข้าออกเป็นจำนวนมาก
จะมีความเสี่ยงที่จะเป็นแหล่งแพร่กระจายเชื้อโรคได้รวดเร็ว

ก็ควรที่จะรักษาร่างกายให้แข็งแรง
ล้างมือฟอกสบู่บ่อยหรือว่าใช้เจลแอลกอฮอล์
เลี่ยงการพบปากกับคนที่กำลังป่วยหรือว่าเป็นหวัด
ใส่หน้ากากอนามัยป้องกันการแพร่เชื้อ
แล้วก็ควรพบแพทย์ทันทีหากมีอาการต้องสงสัยครับ